เขาบอกว่าพอฝั่งคุณแม่เนี่ยคลอดลูกปุ๊บก็หนีหายไปเลย
คุณพ่อก็ต้องเลี้ยงคนเดียวเลี้ยงไม่ไหวคุณผู้ชมฮะ

วันหนึ่งพ่อกลับมาจะมาหาลูกมาเยี่ยมลูก
เฮ้ยทำไมลูกแผลเต็มตัวเลยอะ
เนี่ยเปิดให้ดูในช่องปากก็มีแผล

คุณผู้ชมนี่เปิดให้ดูแผลตามตัวนี่นะฮะโอ้บางจุดเนี่ยแผลตกสะเก็ดแล้วด้วยเหมือนว่า
โดนทำร้ายมานานแล้ว คือน้องคนนี้อายุแค่สองขวบนี่ฮะเราเปิดให้ดูโอ้โหแล้วคุณพ่อเนี่ย
ชื่อคุณพ่อฉัดชัยญาติพิมลอายุสามสิบห้าปี
พอพ่อเห็นแผลตามตัวลูกแบบนี้เชื่อว่า ต้องเป็นพี่เลี้ยงแน่

พ่อก็เลยไปแจ้งความครับที่สภห้วยใหญ่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็พาลูกวัยสองขวบไปด้วยให้ไปตรวจร่างกายไว้เป็นหลักฐาน

หลังคลอดเนี่ยตัวแม่ของเด็กก็หายหนีหายไปเลย
ก็อยู่กันลำพังสองพ่อลูกเนี่ย
พ่อเลยไปหาสถานรับเลี้ยงเด็กที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบังละมุง
ที่นั่นเนี่ยเขารับเลี้ยงเด็ก สี่พัน ต่อเดือน
แล้วก็แจ้งว่าน้องเนี่ยคลอดก่อนกำหนดนะ
น้องจะมีพัฒนาการช้าซะหน่อย
ผ่านไปไม่ถึงเดือนครับคุณพ่อฉัดชัยมาเยี่ยมลูก

จากที่เคยล่าเริงไม่เลยนะไม่ร่าเริงไม่ยิ้ม
แล้วเหมือนมีอาการหวาดกลัวคนด้วย
เท่านั้นไม่พอตามตัวก็มีร่องรอยฟกช้ำครับ

จ้ำ หัวอกความเป็นพ่อนี่ใจสลายเลยเห็นใครมาทำลูกแบบนี้เนี่ย
ไปถามพี่เลี้ยงคุณผู้ชมก็ต้องฟังพี่เลี้ยงด้วยนะ
พี่เลี้ยงเขาอ้างว่าน้องสนมีวิ่งล้มบ้างยุงกัดบ้าง
แผลตามตัวที่เห็นก็เด็กเล่นกันบ้าง
และยังบอกอีกว่าถ้าพ่อเนี่ยไปฟังไปแจ้งความนะ
เดี๋ยวฝั่งพี่เลี้ยงจะแจ้งความกลับด้วย ในความผิดฐานหมิ่นประมาท อ๋อ

มันเป็นแผลที่แบบไม่ควรที่จะเกิดตรงนั้นครับ
ตรงระหว่างขา มันเสียความรู้สึกและทำใจไม่ได้มากครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็มีแชทถามครับว่าน้องไปโดนอะไรมา
เขาบอกสังกษีขูดสังกษีขูดเราจะไปขูดเฉพาะตรงนั้น
แล้วก็ รอยเขียวรอยอะไรเขาบอกว่ารอยล้มรอยยุงกัด
แล้วรอยทำไมมีรอยฟัน เด็กมันเล่นกัน
เขาก็แบบเอ้าแล้วสรุปได้ดูลูกให้ให้เราไหม

ต่อมาครับคุณผู้ชม นักข่าวก็ไปที่บ้านรับเลี้ยง เก้าแปด
ที่คุณพ่อเขาไปฝากน้องเขาไว้
ได้คุยกับคนนี้เป็นพี่เลี้ยงเด็กชื่อนางสาวมายนามสมมุตินะริงๆ มันจะได้แบบ

นางสาวมายยืนยันว่าแผลบนตัวเด็กเนี่ย
เกิดจาก พฤติกรรม ของเด็ก เอง หนูจะได้รู้ว่าเออมัน เป็นจริ
เพราะเด็กเป็นคนมีพัฒนาการช้าครับพี่น้ำแข็ง
แล้วพี่เลี้ยงบอกเด็กอาจจะชอบเดินแบบเขย่งขา
แล้วพื้นบ้านที่บ้านรับเลี้ยงเนี่ยนะมันไม่เท่ากัน
น้องเขาก็เลยล้มเป็นแผลถลอก
แล้วอวัยวะเพศที่เป็นจ้ำ
พี่เลี้ยงบอกว่ามันเกิดจากสังกษีหน้าห้องน้ำไปบาดเอา
อยู่ดีสังกษีมันจะไปบาดได้ยังไงเนี่ย

ส่วนรอยจ้ำตามตัวน้องเขาก็เกิดจากยุงกัด
พี่เลี้ยงเนี่ยอุตส่าห์เอายาไปทาให้นะ
แต่ผิวน้องเขากลายเป็นสีดำเฉยเลย
พี่เลี้ยงยืนยันไม่ได้ทำร้ายเด็กเลย

จะแจ้งความกลับข้อหามินประมาทกับพ่อด้วยฮะ
หนูก็มีพยานแถวบ้านหลายคนนะคะเขาก็มีคนมาดูคนอะไรเยอะเหมือนกันเขาก็รู้ว่าแตงโมเป็นยังไงเขาก็รู้

สองฝั่งแย้งกันแบบนี้

ตำรวจบอกว่าได้ส่งตัวน้องเขาเนี่ย

ไอ้แผลที่มันเกิดขึ้นตามตัวมันเกิดจากอะไรเกิดจากสาเหตุใด
แล้วเดี๋ยวจะให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่หาพยานแวดล้อม
จะได้รู้ว่า เอ๊ะมันเกิดจากพฤติกรรมของน้อง
ที่มีพัฒนาการช้าหรือเป็นการกระทำของพี่เลี้ยงนะฮะ
บอกว่าชุดคำถามที่เวลาลูกเล็กเข้าโรงเรียน
เนอร์เซอรี่เตรียมอนุบาลเด็กวัยนี้จริงเขาจะสื่อสารในเบื้องต้นแล้ว
พอลูกกลับมาบ้านนอกจากเราจะสังเกตตามเนื้อตามตัว

วันนี้หนูโดนเพื่อนแกล้งไหมเพื่อนทำอะไรหนูบ้าง
เขาหยิกหนูหรือเปล่าหนูเจ็บไหมอันนี้คือกลุ่มเพื่อนนะ
คุณครูล่ะคุณครูทำยังไงหนูเขาให้ขนมหนูไหมคะ

คือเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้ว่าลูกโดนอะไร

คือถ้าเขามีอะไรตรงกับที่เราถามเขาจะได้เล่าออกมา